เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าหลายๆพื้นที่ที่ภาคใต้เนี่ย
แต่ว่าร่องรอยความเสียหายเนี่ยมันยังคงเหลืออยู่นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดคนในวงการบันเทิงอย่างฝาแฝดใจบุญอย่างพี่ฝันดีฝันเด่น
ก็ได้นำเรือลงไปช่วยชีวิตผู้ประสบภัยกันถึงที่เลยนะคะ
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันนี่เลยรวมไปถึงพี่ไทยเอกพันธ์
เมื่อวานนี้ก็ได้นำเอาข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ที่อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะบรรยากาศก็ต้องบอกว่า
เรียกว่าสร้างความสุขเรียกขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับคนใต้ได้กลับมาอีกครั้งค่ะ

ว่าถึงแม้ว่าฝนจะตกน้อยลงแต่ว่าการเยียวยาหลังน้ำลดเนี่ย
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่ามันมีความเสียหายหลงเหลืออยู่เยอะมาก
ซึ่งพี่ไทยเองก็ขอลากองถ่ายเลยคือตอนนี้เขามีละครถ่ายอยู่ก็ขอลาเลย
มาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมยาวไปสี่ห้าวันเลยจ้า
ที่จะไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เรือประมาณห้าลำ
เราต้องดูสถานการณ์เรื่องน้ำนะครับว่าน้ำมันมีมวลน้ำรุนแรงขนาดไหน
อยู่ยาวไหมก็จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก ไม่เกิน สี่ถึงห้า วันครับ
สุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะภายใต้สถานการณ์ที่มันเลวร้าย
เราก็ยังได้เห็นมุมดีในสังคมที่ยังมีอยู่นะ
ใช่ค่ะน้ำใจของพี่น้องวงการบันเทิงเนี่ยไม่เหือดหายแน่นอนนะคะ